สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้มาบินพารามอเตอร์นะคะ ตรวจสอบสภาพอากาศค่ะ
เพราะว่าบางทีรายงานอยู่ที่ด้านล่างอาจจะมองไม่เห็นภาพรวมโอ้โห
วันนี้มาที่พัทยาค่ะเอ๊ะไหนทะเลทะเลอยู่ใต้หมอกเหรอ
แต่ว่าอากาศดีจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
มาดูสภาพอากาศกันหน่อยนะคะพี่น้องชาวใต้ค่ะ
วันนี้ได้หายใจหายคอกันหน่อยนะคะแต่เป็นช่วงเวลาเช้าจนถึงบ่ายค่ะ
จะเห็นว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนนะคะแต่ว่ายังคงมีฝนอยู่นะคะ
ช่วงจังหวัดนราธิวาสเพราะว่าเขาเป็นรอยต่อระหว่างมาเลเซียและก็ประเทศไทยนะคะ
ทีนี้ลักษณะฝนที่ ลดน้อยลงแบบนี้เกิดจากอะไรเกิดจากลมหนาวค่ะ
ลมหนาวเขาพัดมาแล้วช่วงนี้กำลังแรงค่ะดันร่องฝนเห็นไหมคะ
เส้นขนานสีส้มแบบนี้ดันร่องฝนให้ต่ำลงมา
อยู่ช่วงระหว่างรอยต่อระหว่างไทยกับมาเลเซียเลยทำให้ช่วงนี้
ฝนค่อนข้างต่ำลงไปนะคะแต่ก็ไว้วางใจไม่ได้นะคะ
เพราะว่าฝนตกสะสมมาสองสัปดาห์แล้วทีนี้ค่ะ
เรื่องของฝนคุณผู้ชมจะเห็นว่าเห็นไหมคะ
มันลดต่ำลงมาแบบนี้ภาคอื่นอื่นก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ
เรื่องของฝนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นทีนี้มาดูคลื่นกันหน่อยค่ะ
คลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันณวันนี้ลดลงนะคะ
ความสูงของคลื่นอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
อ้าวมาดูเรื่องของลมหนาวกันหน่อยสีเขียวมันเพิ่มขึ้นฮะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
สีเขียวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาแตะอยู่ที่เฉพาะภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบน
แต่ณวันนี้เขาลงมาเรื่อยๆนะคะมาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคกลาง
ลักษณะแบบนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิอาจจะลดลงเหลือประมาณ สามถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนกรุงเทพมหานครสุดสัปดาห์นี้อากาศดีค่ะ ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียส
แต่ภาคใต้ยังคงต้องตรวจสอบต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีฝนเยอะนะ
และหลายพื้นที่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะน้ำหลากค่ะนี่คือพื้นที่ชุมพรนะคะ
ที่ชุมพรเนี่ยโอ้โหเป็นพื้นที่ที่เตือนกันต่อเนื่องค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมา
นี่เป็นน้ำป่าจากภูเขาไหลทะลักและล้อใต้สะพานไปท่วมบ้านพักของตำรวจค่ะ
โอ้โหนี่สูงประมาณครึ่งเมตรของกลางที่ตำรวจเขายึดไว้รถต่างเสียหายหมด
ส่วนน้ำที่ท่วมขังถนนเอเชียสายที่ สี่สิบเอ็ด บริเวณแยกวังตะกออำเภอหลังสวน
ตอนนี้น้ำลดแล้วค่ะเปิดการจราจรได้แล้ว
ขยับลงมาอีกนิดนึงมาที่นครศรีธรรมราช
เดี๋ยวฝนตกไม่หยุดเลยสองวันสองคืนค่ะ
น้ำป่าก็มาสิคะโอ้โหน่ากลัวมาก
น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงค่ะไหลลงมาที่น้ำตกท่าหาคีรีวง

ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลเขาแก้วตอนนี้ถูกตัดขาดเลย
และพื้นที่ต่อไปที่ต้องเตรียมตัว
อำเภอเมืองและอำเภอท้ายน้ำเนี่ยชื่อบอกอยู่แล้วอำเภอท้ายน้ำ
จะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยก็ลมแรงเหมือนกันนะ อากาศหนาวแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ใครที่จะไปท่องเที่ยวช่วงนี้นะคะไปรับลมต่างเนี่ย
ดิฉันใช้พารามอเตอร์อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ไม่ต้องมีไฟตัดหมอกนะคะ
แต่คนที่ขับรถไปดูทะเลหมอกค่ะ
ช่วงนี้หมอกก็มาเช่นเดียวกันเปิดไฟตัดหมอกหน่อยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้